ต่อกันที่ข่าวของหนุ่มหล่อลูกชายของราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ
พี่เพชรพุ่มพวงนั่นเองนะคะ
หลายคนเรียกติดปากกันแบบน้องเพชรลูกเพชรอะไรกันว่ากันไปนะคะ
ทีมข่าวของเราไปเจอนะพี่เพชรเชอรี่เรียกว่าพี่เพชรนะคะ
งานร้องเพลงที่สุพรรณบุรีก็ขอคว้าตัวมาอัปเดตกันสักหน่อย
เรื่องของคุณพ่อไกรสอนจำได้ไหมก่อนหน้านี้นะ
มีข่าวมาว่าพ่อป่วยหนักเลยแฟนก็ตกออกตกใจกันยกใหญ่
ซึ่งล่าสุดค่ะพี่เพชรก็ขออัปเดตสุขภาพให้คุณพ่อ
ของคุณพ่อนี่นะที่หลายคนเป็นห่วงกันอยู่บอกว่าตอนนี้
คุณพ่อไกรสอนสุขภาพดีขึ้นแล้วค่ะแล้วก็บอกเลยว่า
พ่อเนี่ยไปตีก๊อฟชิลสบายแล้วแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
คุณพ่ออยู่เชียงใหม่ส่วนพี่เพชรอยู่กรุงเทพค่ะ
ก็เลยไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่ปีใหม่ที่ผ่านมาก็เพิ่งไปสวัสดีปีใหม่กันมานะคะ
ส่วนเรื่องงานแสดงตอนนี้ยังไงเดียมีให้ติดตามไหม
ไม่ค่อยได้เห็นฝีมือการแสดงของพี่เพชรเท่าไหร่
พี่เพชรก็บอกว่าจริงเนี่ยมีโอกาสก็อยากจะลองแสดงดูอยู่บ้าง
แต่ก็ขอตัวไปเรียนการแสดงแบบจริงจังก่อน
เพราะว่าไม่อยากไปเป็นตัวถ่วงของนักแสดงคนอื่นค่ะ
ยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีติดต่อมาบ้างเหมือนกันแต่ว่าต้องปฏิเสธไป
หากพร้อมเมื่อไหร่ติดต่อมาได้เลย
เดี๋ยวพี่เพชรบอกว่าเผลอจะดีบล็อกดีเอ็มไปหาเขาด้วยนะ ค่ะ เออเลิศเหมือนกันนะ
การแสดงความจริงผมชอบนะ
แต่ว่าด้วยการที่เราไม่ค่อยถนัดนะครับ
เพราะว่าเพราะว่าการแสดงมันต้องรวมกับ นักแสดงหลายท่านใช่ไหมครับ

ถ้ามีโอกาสก็จะทำครับแต่ว่าต้องแบบฝึกจริงจังเลย
มีครับแต่ว่าด้วยความที่เรายังไม่มีเวลาได้ไปเรียนอะไรอย่างนี้
ผมก็เลยต้องปฏิเสธไป
ว่าแข็งแรงครับก็ยังเห็นตีก๊อฟอยู่

แต่ว่าช่วงนี้ผมกับคุณพ่อยังไม่ค่อยได้มีโอกาสเจอกัน
ใช่ครับผมเพราะว่าผมก็ทำงานกรุงเทพ
คุณพ่อก็กลับเชียงใหม่ใช่ครับผมเพิ่งก็สวัสดีปีใหม่ไป รอติดตามผลงานนะคะวันไหนถ้าเกิดพร้อมเนี่ยได้เจอในละครแน่